เรื่องนี้ใกล้ตัวเหมือนกันมาก

ขึ้นซองละไม่เกินหนึ่งบาท
ก็วินวินไงตาม เขาขอสองไง เออ เป็นเจ็ดบาท โมเดล เออ
แต่นี่กรมการค้าภายในบอกว่าให้ไม่เกิน๑บาทต่อ๑ซองนะครับ
ขนาดซองสักประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กรัม แล้วแต่รสชาตินะคะ อ่า
คือขอไปห้ารายใช่ป่ะสำหรับผู้ประกอบการ

มาดูหน่อยค่ะสามรายเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดออกมาแถลงข่าวนะคะบอกว่า
อนุมัติให้ผู้ผลิต บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บริษัทปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ซองละไม่เกินหนึ่งบาทจากเดิมซองละหกบาท
ก็จะเป็นซองละไม่เกินเจ็ดบาทมีผลตั้งแต่วันวันที่อะไรอะ
ก็คือวันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ
ส่วนอีกสองบริษัทตอนนี้ก็คือ
อยู่ระหว่างการพิจารณาต้นทุนที่แท้จริง สาม บริษัท
ที่ให้มีการปรับขึ้นมีอะไรบ้าง มาม่า ยำยำไว
ยี่ห้อชั้นนำยักษ์ใหญ่แหละ เออ ใช่ค่ะ ส่วนอีกสองบริษัท
ตอนนี้ยังไม่ให้ปรับขึ้นนะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาครับ
ต้นทุนที่แท้จริงก็คือซื่อสัตว์กับนิชชินนะคะ
คุณผู้ชมย้ำนะคะว่าปรับขึ้นไม่เกินซองละหนึ่งบาท
ตามโมเดล win-win model ก็คือผู้ประกอบการอยู่ได้อ่า
ลูกค้าประชาชนก็อยู่ได้ด้วยนะคะ อ่าทีนี้ เอออันนี้น่าสนใจ อ่า
อธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าถ้าหากราคาวัตถุดิบ
หรือว่าต้นทุนอื่นปรับลดลงเนี่ยราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ต้องปรับลดลงโดยเร็วนะ เอ้ เออ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่มีที่จะปรับลงเอาไหม
ไม่ใช่แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ รวมไปถึงร้านค้าเออ
ร้านอาหารตาม สั่งแบบนี้อยากรู้เหมือนกัน อา
แต่ถ้ามันปรับลงล่ะถ้าผักถูกลงแล้ว
เนื้อสัตว์ถูกลงแล้ว ราคาก๊าซหุงต้มถูกลงแล้วเนี่ย อืม

อันที่ดอมยกตัวอย่างมันยังหาตัวชี้ชัดไม่ค่อยได้

ผมไม่เชื่อว่าถ้าเขาอะไรนะต้นทุนการผลิตลดลง
แล้วเขาจะลดลงตามกลไกราคาตลาดผมไม่เชื่อ
แต่ถ้าทำได้ผมยกมือไหว้เลยนะกรมการค้าภายใน
เพราะว่าอะไรอะพี่เบิร์ตคือผู้ประกอบการเขาบอกว่า
นี่เขาไม่ได้ปรับขึ้นมาสิบห้าปีแล้วนะ
นี่ปรับขึ้นอีกครั้งในรอบ สิบห้า ปี
แล้วซองละไม่เกินหนึ่งบาทด้วยเพราะเขาขอไปสองบาท
ถูกป่ะก่อนหน้านี้ทีนี้กรมการค้าภายในค่ะ

หรือห้ามกักตุลสินค้าถ้าเกิดว่าตรวจพบเนี่ย
ต้องรับโทษจำคุกสูงสุดเจ็ดปีแล้วก็ปรับสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจบไป
ในที่สุดแล้วก็ผลออกมาเป็นแบบนี้

ยกเว้น อี แปดสิบห้า นะคะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะ
มีผลทำให้หน้าจอเลยค่ะ

โอ้โหอุ๊กสามสิบเจ็ด

สิบห้า บาทสามสิบหกสตางค์แต่ จุกจุก

แล้วจุกเหมือนกันรู้ไหม คะว่าเติมอะไรเติมใจให้ ครับ อะไรฮะ เออเติมอะไร

ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตามกันรายวันเลย
เรื่องของราคาน้ำมันนะคะ